แต่ไปดูที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับเรื่องร้องผ่านมา
เขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์คนร้ายบุกยิงถล่มบ้านประธานชุมชนหลังสวนย่านบางกรวยกลางดึกสามครั้งแล้ว
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่แจ้งความไปแล้วทำไมคดีถึงไม่คืบ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะผู้ก่อเหตุเดินถือปืนดุมมาอย่างนี้เลย
ไม่ได้แคร์อะไรเลยนะคะเดินมาผ่านกล้องวงจรปิดไปแบบเห็นเห็นเลย
ส่วนอีกมุมนึงค่ะเป็นกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายยืนหลบอยู่หลังรถกระบะสีขาวนี่ค่ะ
ทำท่าทางคล้ายเหมือนยิงปืนนะคะซึ่งมุมนี้คือหน้าปากซอยบ้านของประธานชุมชนหลังสวนย่านบางกรวยนะคะ
จากนั้นจะเห็นรถคนจะเห็นคนร้ายอีกคนนึงโผล่ขึ้นมาจากด้านข้างรถแล้วก็นี่นี่นี่ระดมยิงปืนจากหน้าปากซอยเข้าไปยังบ้านพักอะค่ะ
ลักษณะเหมือนการข่มขู่
ทีมข่าวชะละทีวีเนี่ยได้รับการร้องผ่านมาจากครอบครัวของประธานชุมชนหลังสวนย่านบางกรวยนี่แหละค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสามครั้งแล้ว
ครั้งแรกคืนวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนกราดยิงหน้าปากซอยบ้านกลางดึกเลย
ครั้งที่สอง สิบเก้ากรกฎาคมกราดยิงอยู่ที่กลางซอย
คราวนี้เนี่ยไล่เข้ามาเรื่อยเลยนะ
ครั้งแรกหน้าปากซอยครั้งที่สองเข้ามากลางซอย
ครั้งที่สามหน้าบ้านเลยค่ะ
นแต่ถูกกลุ่มคนร้ายข่มขู่ไม่ให้ยอม
ไม่ให้เอาภาพนี้เผยแพร่ให้กับใครแม้แต่ตำรวจ
ไม่งั้นจะตามมายิงก็เลยไม่สามารถได้กล้องมุมนี้มาได้
แต่ก็ได้แต่มุมปากซอยมาแบบนี้อะนะคะ ซึ่งตอนนี้ครอบครัวเขาบอกว่า
อยู่บ้านไม่ไหวแล้วอะต้องหนีออกมาต้องไปอยู่ที่อื่น
ไม่รู้จริงจริงว่าคนร้ายต้องการอะไรยืนยันเลยว่าตัวประธานชุมชนหลังสวน
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือไปมีเรื่องกับใครซึ่งทางครอบครัวบอกว่า
หลังเกิดเหตุล่าสุดเนี่ยไปแจ้งความที่สพบางกรวยแล้วนะคะ

แต่พอไปถามความคืบหน้าทางคดีรวมถึงวงจรปิดที่จับภาพใบหน้าแก๊งคนร้ายได้
เงียบสนิทเงียบกริบเลย
ครอบครัวก็เลยกังวลค่ะว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยขอร้องผ่านมายังไทยรัฐทีวีหน่อย
ได้ยินเสียงปั้งปั้งรวดเดียวเลยค่ะ
แล้วก็ หนูก็ตกใจเพราะลูกร้องร้องเสียงดังมาก
เราก็ตกใจด้วยแต่ว่าแฟนบอกว่าไม่ไม่ให้ออกไปอะไรอย่างนี้
น่าจะมายิงอีกแล้วเพราะก่อนหน้านี้ก็มายิงอีกค่ะ
ก็เอากระสุนนั้นนะคะไปที่สภ.บางกรวยเอาหลักฐานไปให้ตำรวจแล้ว
แต่ว่าหลังจากแจ้งความตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันนี้ค่ะ
ตำรวจยังไม่เข้ามาในที่เกิดเหตุเลย
ทีมข่าวก็เลยขออนุญาตเข้าไปตรวจสอบบริเวณรอบบ้านกับในบ้านนะคะ
เขาบอกว่าตรงจุดที่คนร้ายมายิงใส่เนี่ยมีร่องรอยกระสุนปืนอยู่หลายนัด
ทั้งที่ทะลุเข้าไปด้านในตัวบ้านถูกข้าวของพังเสียหาย
ทั้งที่มีหัวกระสุนฝังอยู่ที่เสาบันไดทางขึ้นชั้นสองของบ้านด้วย
เนี่ยค่ะเรารวบรวมมาให้ดูแบบนี้
ทีมข่าวเราก็เลยโทรไปหาผู้กำกับการสพบางกรวยหน่อย

เขาแจ้งความไปตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมแล้ว
แต่เหมือนมันไม่คืบหน้าคุณตำรวจว่ายังไง
ผู้กำกับการสพบางกรวยบอกว่า
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงไปตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุ
หาร่องรอยจากวิถีกระสุนปลอกกระสุน
แล้วก็สอบปากคำคนในบ้านเพื่อนบ้าน

หาสาเหตุและจะจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีได้
อันนี้ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้สพบางกรวยเขางานยุ่งหรือเปล่านะคะ

วันนี้วันที่เจ็ดแล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันที่แปดส่งไป